ฮิ
กลับมาแล้วนะคะช่วงที่สองของผู้ชายในฝันของเรา
และแน่นอนรอเราอยู่ค่ะ

ไม่ได้ใช้สลิงนะแต่ว่าไม่ใช่เรื่องจริงจ้ะ

โอเคกันขอเลยค่ะขอคำถาม

ใช่แล้วค่ะคิดอะไรก็ตอบมาเลยนะจ๊ะ

มาขอร้องให้คุณไปเสกรรม
ให้หน้าเหมือนดาราที่คุณที่เขาชื่นชอบ
คุณจะทำอย่างไร ไม่ทำ ไม่ทำครับ

ก็คือให้เขาถ้าเขาเคซี่กัปตันอเมริกา
ก็ให้เขาดูอ่าไม่ไม่ก็คือดู

สมมุตินะคะ คุณพาสาวไปออกเดทด้วยการดูหนัง
ระหว่างที่หนังกำลังโรแมนติก

และคุณก็ได้กลิ่นเท้าเธอแรงมาก คุณจะทำอย่างไร เขาเขินนะเขาก็เลย เอาเท้าถูกันอะ ก็อาจจะ บอก
อาจจะหาเหตุผลว่าไอซ์คะไอซ์ไปไปเหยียบอะไร

มันรู้สึกว่ามันได้กลิ่นที่เท้าอะค่ะ ไปลอง ไปทำแบบนั้นลูก ไปล้าง

อพีตอบว่าเปล่านะไม่ได้หยิบอะไรมาเลย ไม่นะไม่ได้เหยียบอะไรเลย ออกจากบ้านมาเนี่ย เออ
ก็ไหว้ล่ะไปเถอะ ไม่น่าเชื่อว่าพี่บอลจะกล้าเป็นคนพูดตรงๆ อ๋อพูดครับพูดตรงๆอยู่แล้ว
อุ๊ยอภิษนี่จักรแลเขาเหม็นนะ
รักษาน้ำใจนะ หากน้องบอล

ขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปกับเพื่อนเป็นเวลา เจ็ด วัน แต่แฟนบอก no

อกจากนั้นยังอยากจะอาบน้ำให้คุณ

ค่ะ งั้นขอเวลาให้กับเอ่อแฟน

ดูเป็นคนเข้าใจอะไรง่าย จริง ครับผม

เขาบอกว่าหากคุณบังเอิญเจอสาวตรงสเปคสุด

แต่คุณมารู้ทีหลังว่าเพื่อนของคุณ
ดันแอบคุยกับผู้หญิงคนนั้นเหมือนกัน

ก็ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนั้นเขาชอบเพื่อนมากกว่าก็

ใช่ต้องเคลียร์กับเพื่อนก่อนว่าอย่าทำแบบนี้อะไรอย่างนี้

เป็นคนเข้าใจทางโลก มัน

คือถ้าตัดได้ตัดหมดเลยอะ จริงๆ นี่ไง

ถ้าผู้หญิงแบบเป็นแฟนเราแล้วยังแอบแอบมาคุยกับคนอื่น

อ่าเพื่อนยังมาคุยกับแฟนเราอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ เฮ้ยนี่มัน ขึ้นเลย
เจอเหรอครับ สมมุติไม่คือสมมุติ อ๋ออ๋อ

ต่อไป สมมุตินะคะ แฟนของคุณพบของขวัญที่แฟนเก่าเคยให้กับคุณไว้
เธอโกรธมากที่คุณเก็บของเหล่านั้นไว้ คุณจะทำอย่างไร

กว่าจะเคลียร์กันเข้าใจใช้เวลาเป็นวันเหมือนกันนะคือ

ไม่ได้ฉีกก็แบบอะโยนโยนเอาไปเก็บที่ไหนอะอยากทิ้งก็เอาไปทิ้งก็คือเราให้เขาไปเลยแบบ

ให้แฟนใหม่เอาของแฟนเก่าแล้วอยากทำอะไร

เพราะบางทีเราเราลืมจริงอะไรอย่างเงี้ยครับผม

บอลยังชอบเล่นของเล่นอยู่ไหมคะ

แล้วมีของอะไรที่จะเป็นของโปรดปรานของเรามาก
ของโปรดของผมเหรอครับ อ๋อช่วงนี้ก็จะเป็นรองเท้าฟุตบอลครับเป็นสตั๊ดอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงหากน้องบอลอยากซื้อรองเท้าสตัสราคาสูงมาก

และแฟนไม่เห็นด้วยบอกว่า บอล รอลดราคาก่อนค่ะ

ผมซื้อตั้งแต่มาแรกๆแล้ว

ถ้าสมมุติตีต่างว่าเงินให้แฟนคุมใช่ไหม
สมมุติวันนี้ไปทำงานมา สมมติวันนี้เราเราสมมติวันนี้เราได้สองหมื่นเราก็บอกว่างานนี้ได้หมื่นเดียว

เรื่องอะไรแบบนี้ห้ามไม่ได้ใช่ไหม

ใช่มันมีความสุขเหมือนผู้หญิงเรื่องกระเป๋าอะบางทีผมก็บอกมันก็คล้ายๆกันจะซื้อทำไม

สตั๊ดก็เหมือนกันอันนี้ก็รุ่น limited อะไรอย่างนี้

ต้องได้ใช้ในชีวิตจริงกันบ้าง

แฟนของคุณกำลังจะซื้อชุดใหม่
เธอชอบชุดนี้มากเลยอะ

ผมก็เต็มที่นะเออเพียงแต่อย่าอ่อยให้ใครเห็นอย่าอย่าอ่อยแล้ว
กันคืออะไรที่เขารู้สึกว่าเป็นความมั่นใจของเขาหรือความสวยงามของเขาแล้วแบบ ไปเที่ยวหกที่ไหนอย่างนี้เลี่ยราดนี่ไม่ได้เนาะสรุปว่ายอมให้ใส่ แต่สถานการณ์นี่เคลียร์กัน ยอมยอม

ปัญหาถามเขาดีกว่า แม่ ใครถามเขา
มีแต่ say yes say yes say yes Oh no oh no oh no อย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่ไหม อีกช่วงหนึ่งเรามาคุยแบบล้วงลึกกันดีกว่า